ผมก็รู้สึกว่าภูมิใจนะที่ ได้เป็นภาพยนตร์ขึ้นมานะ ดีกว่าผมว่าให้ประวัติ ศูนย์เปล่าจมดินไป
ตัวอย่างของความดีนะเพราะทรัพย์สมบัติอะไรเราก็ไม่มีนะมีก็แค่นี้แหละ
ครับ เพราะคุณพ่อไม่ได้ทิ้งอะไรไว้นอกจากความดีอย่างเดียวครับ
การส่งต่อ ความดีหรือว่าการทำเรื่องของด้านให้ ให้เด็กรุ่นใหม่ๆได้รู้จักเนี่ย
บางทีความเป็นสารคดีมันอาจจะโตเกินไปกว่าที่เขาจะเขาจะ
เขาเขาจะได้ดูเพราะฉะนั้นผมเลยอยากให้ให้ท่านเป็นตัวแทนของฮีโร่
เราสามารถพูดได้เลยว่านี่คือเรื่องราวของ ของซูเปอร์ฮีโร่ที่ที่ยึดมั่นในศรัทธา
ก็ ด้วยความเชื่อที่ ที่แรงกล้าจนเกิดก่อให้เกิดพลังที่เหนือกว่า ธรรมชาติทั้งมวล ราชการพันตำรวจตรี
คือในภาคแรกเรารู้สึกว่า ท่านขุนพันธ์เนี่ยจะเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของของกฎหมายและความถูกต้อง
ในภาคสองนี่คือ เราจะได้เห็น

ความก็เรียกว่าเป็นความเป็นคนของท่านมากขึ้น
ความมันยังเหมือนเดิมแน่นอนแต่ว่าความใหม่ของไอเทมใหม่ซึ่งเรายังไม่ได้เห็นในภาคแรก
อย่างเช่น ดาบแดง ของของท่านขุนพันธ์อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ดาบแดงที่ขึ้นชื่อว่าใครที่มีคาถาอาคมอะไรดาบแดงจัดการได้หมด
ใครที่ว่าฟันไม่เข้าดาบแดงฟันเข้า
เพราะว่าหลายคนที่มองเสือใบเขาจะมองเป็นจอมโจรสุภาพบุรุษ อย่างที่ผมรู้มาแหละ เราตีความเป็นอีกแบบหนึ่ง
เออก็ค่อนข้างเสี่ยงครับ นั่นน่าจะยากที่สุด
แต่ที่ยากที่สุดมันเหมือนผมเล่นพนันอยู่ครับตอนนี้
พนันว่าผมกำลังใช้ character ที่ผมไม่เคยใช้แล้วก็ พนันว่าจะโดนจะโดนด่าแค่ไหน
การจะทำเรื่องนี้มันไม่ได้ทำกันได้ง่าย
แล้วก็ยิ่งเป็นภาพยนตร์แอคชั่นฟอร์มยักษ์ด้วยนะคะ ก็ ไม่ไม่มีอะไรที่ง่ายเลย
จะมาทางไหนจะขี่อะไรไม่มีใครรู้หากคุณไปแจ้งความผมก็อยากให้
การตั้งคำถามว่าตำรวจดียังมีอยู่ไหมเนี่ย

ในยุคที่ข้าราชการเองก็เอาเปรียบคน
ใช้คำว่าช่อราชบังหลวงโกงกินอะไรอย่างนี้
เพราะฉะนั้นความเป็นตำรวจของขุนพันธ

โจรจะอยู่ในคราบตำรวจด้วยกันท่านก็ต้องปราบ
ถึงแม้ว่าท่าน เวลาของท่านได้หมดสิ้นไปแล้วเนี่ย
มันยังเป็นประเด็นที่เราเอามาคุยได้ทุกวันนี้ว่า
กฎหมายเนี่ยมัน มัน มีประโยชน์เพื่อใคร

Character ผม character ผมอยู่ฝั่งโจรครับ
แต่ว่าตัวจริงใช่ไหมครับ
ตัวจริงผมไม่อยากให้มีโจรสีขาวด้วยซ้ำครับ

เวลาเราเจอเจอคนที่เป็นโจรสีขาว

แต่ถ้าเขาจะเอาอะไรจากเราเราก็ต้องให้

ถ้าเขาจะเอาอะไรจากเราเราก็ไม่มีทางสู้เลยได้เลย
เพราะฉะนั้นควรจะขาวควรจะขาว
ตำรวจควรจะขาวแล้วก็โจรไม่ควรจะมีครับ
ขุนพันธรรักษ์ราชเดชภาคสองนะคะ
เขาบอกว่ามาพร้อมกับศรัทธาความเชื่อและเรื่องเหนือธรรมชาติ
น่าดูเหมือนกันนะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ที่สำคัญ
เป็นการมาเจอกันของคุณก้อยรัชวินและเป้อารัก

เป้บอกว่าสามารถทำงานร่วมกันได้ไม่มีปั ญหาอะไรเลย ใช่